ข้างหลังนี้ครับคุณผู้ชมอยากให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวี
ช่วยกันส่งมาบอกหน่อยพื้นที่ของคุณ อ่า
มีเยอะไหมเนี่ยไอ้ถนนพังถนนเน่าเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย
อ่า ชาวบ้านเพชรบูรณ์เขาทนมาเป็นสิบปีแล้วพี่เบิร์ต
สิบปี พูดพร้อมกันเลย สิบปี
ถามว่าเขาทนไม่ไหวแล้วนะแล้วเขาทำยังไง
เขาต้องสะท้อนปัญหาประชดแบบนี้ฮะ
ปลูกต้นกล้วยมันซะเลยฮะ ปลูกต้นกล้วยปลูกข้าวโพดมันกลางถนนนี่แหละเออ
นี่เป็นชาวบ้านซับกระโซ่กว่าเจ็ดสิบคนนะคุณผู้ชมที่หมู่หกตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีฮะ
คือกำลังจะสะท้อนว่านี่หลุมมันลึกมากถึงขนาดว่าปลูกต้นกล้วยได้
เพราะเขาเห็นว่าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องขับรถกันแล้วปลูกต้นกล้วยดีกว่า
อย่างที่บอกไปทนมากับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมาสิบปี
ไม่เคยมีการแก้ไขเลยชาวบ้านบอกแบบนั้นครับ
แล้วเขาก็เอาคลิปวิดีโอเอาภาพไปโพสต์ลงเฟซบุ๊คกลุ่มวิเชียนบุรีบ้านเห่า
ติดแฮชแท็กว่าหมู่บ้านซับกระโซ่หมู่หกถนนหนทางเป็นแบบนี้มากว่าสิบปี
ไม่มีหน่วยงานใดมาช่วยเหลือเลย
คนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยคุณผู้ชมฮะ
บางคนบอกไม่มีใครกล้าเข้าไปขายของเลย
เพราะว่ากว่าจะถึงหมู่บ้านเนี่ยขับรถไปตกหลุมจนจุกอะ
ไม่น่าจะแค่สิบปีหรอกแบบนี้มันดูเป็นยี่สิบปีมากกว่า

โอ้โหเคลื่อนไปถึงตาตุ่มแล้ว
คืออย่าว่านะคนท้องเนี่ยผ่านหลุมนี้อาจจะแท้งได้นะอย่าว่าไป
เนี่ยขับรถมาให้ดูเลยมันก็กระเทือนกระเทือนแบบนี้นะ
ตัวแทนชาวบ้านเนี่ยบอกว่าถนนสายนี้ครับเป็นถนนเส้นหลักเลยนะของสองหมู่บ้าน
ก็คือหมู่ที่หกและหมู่ที่สิบสามของบ้านทรัพย์กระโซ่
เพื่อจะไปยังตัวอำเภอวิเชียนบุรี
ระยะทางนะคุณผู้ชมมันสี่กิโลเมตรที่เป็นแบบนี้
ถนนก็เป็นหลุมเป็นบ่อมานานกว่าสิบปีแล้ว
ชาวบ้านกว่าหกร้อยหลังคาเรือนที่ต้องได้รับผลกระทบและเขาก็เดือดร้อนกัน
โดยเฉพาะนักเรียนครับคุณผู้ชมนักเรียนต้องใช้เส้นทางนี้
โอ้โหนี่ลงไปนอนให้ดูเลย
ทุ่มเทมากเลยเข้าใจหัวอกเลยนะคะ
แสดงว่าพวกเขาต้องไม่ไหวจริงแล้วนะคุณผู้ชมฮะ
ตอนแห้งนะก็เป็นแบบนี้ไอ้ตอนหน้าฝนนี่ยิ่งหนักครับ
มีน้ำขังเลยแล้วพอน้ำขังเราไม่รู้ไงว่า หลุมไหนลึกหลุมไหนตื้น ค่ะ ใช่อื

ผู้สื่อข่าวครับติดต่อไปยังนายกอบตยางสาวครับคุณนรงค์
คุณนรงค์เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าคือไอ้หน่วยงานนี้นายกอบตยางสาวก็เป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบนะ
ท่านก็ชี้แจงแบบนี้ว่าอ๋อท่านเพิ่งมารับตำแหน่ง รับตำแหน่งได้เพียงห้าเดือนเอง ค่ะ
แต่ปัญหานี้อย่างที่บอกไปอยู่มาเป็นสิบปีแล้วมันเกิดมานานแล้ว
ล่าสุดครับทางอบตไม่ได้นิ่งนอนใจนะได้ยื่นของงบประมาณไปทางจังหวัดละ
เพื่อจะนำมาซ่อมแซม ตอนนี้ก็รอพิจารณาอยู่ ไม่รู้ ชาวบ้านเขารอไหวหรือเปล่า จากใจพี่เขย ที่คิด ว่า ค่ะ อืม
ปีแล้วอะ ไม่โอ้โห รอมาสิบปีแล้วอะ ช่วยหน่อยเถอะ ใช่นะครับ
อย่าให้รอนานไปกว่านี้อีกเลย